ภาวะชายหลอนยา อ้างเป็นแฟน ไล่ทุบรถ อืม ค่ะ

พี่ผู้หญิงคนนี้ออกไปกินข้าวกับเพื่อนตอนพักกลางวัน
ขับมาจอดรถเพื่อนก็ลงไปแล้วเข้าออฟฟิศไปแล้ว จอดหน้าบริษัทเลยนะ

มีผู้ชายมาจอดรถกระบะต่อท้าย ค่ะ
สักพักเดินลงมานะครับไปที่รถเขาแล้วสัญญาการขโมยมันดัง
เอาอะไรสักอย่างไปทุบกระจกเขาแตกคนก็ออกมาจากออฟฟิศเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งเลยเรื่องของผัวเมีย

มึงอะ รถกู บ้าปะเนี่ย ถามจริงเหอะ โทรแจ้งตำรวจ กูรอให้จับกูเลยกูรอเลย เฮ้ย ไอ้จอดรอหน้าเนี่ย พี่จอดตรงนี้พี่จอดตรงนี้ มึงบ้าปะเนี่ย เออ ไม่รู้

ผู้เสียหายกับเพื่อนมาล้อมรถผู้ชายคนนี้ไว้
ล้อมรถผู้ชายคนนี้ไว้เพราะว่าตอนนี้จะขับหนีแล้ว
ตอนแรกมาถึงไปทุบกระจกรถเขา
พอสัญญาการขโมยดังนะ

เพื่อให้เสียงสัญญาการขโมยรถเขาเนี่ยดับ
ตัวเอง พัวให้เห็นไหม ทุบกระจกรถเขา
ทำแบบนี้ทำไมอะโทรเรียกตำรวจให้มาเคลียร์ครับ
แล้วเที่ยงก็ออกไปกินข้าวกับเพื่อนมาผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมาจอดต่อท้าย
แล้วลงมาทุบกระจกรถเธอสัญญาณการขโมยมันก็ดังนี่นี่คุณน้ามาเล่า นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็รีบไปเปิดฝากระโปรงรถเธอแล้วถอดคั่วแบตเตอรี่ออก
ตะโกนสวนไปเลยเฮ้ยไม่ต้องยุ่งเรื่องผัวเมีย รถคันนี้เขาผ่อน
โอ้เป็นตุเป็นตะว่ะ มันพูดเป็นตุเป็นตะนะบอกเนี่ยผ่อนให้เมียขับอย่ามายุ่งนะ ผ่อนเองด้วย
จากนั้นมันก็ขับรถกระบะออกไป รุ่นพี่ก็เลยโทรแจ้งให้เธอ
ทราบแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดักผู้ก่อเหตุที่หน้าปากซอย
ส่วนเธอเนี่ยก็โทรแจ้งตำรวจ ให้ตามไปสมทบ
ผู้ก่อเหตุยังอ้างอีกนะอ้างอีกบอกว่า
เนี่ยก็เป็นแฟนอะเป็นผัวเนี่ย แล้วเธอรู้จักไหมเนี่ย
พี่น้ำบอกว่าใครก่อน เออยังไม่รู้จักเลย

ใครก่อน คือตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุไปโรงพัก

ไม่ต้องตรวจหรอกตรวจยังไงก็เจอ

เสียเวลาเสียน้ำยาตรวจอีกตรวจ